สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ
วันนี้ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
เราสองสาวมาพบกับคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะมาช้าแต่ก็มาชัวร์นะคะ
วันนี้เลิกงามยามดีเรื่องที่หนึ่งคือเมื่อสักครู่วอเล็กบอลเราชนะจีนไป
ใช่ค่ะเอาชนะไปนะคะถือว่าเป็นรอบแรกของการแข่งขันฟุตบอล
ขออภัยค่ะวอเล็กบอลหญิงเยาวชนชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีนะคะ
มาสองนัดเราแพ้แต่ว่าได้ละหนึ่งนัด
อีกหนึ่งเรื่องที่บอกว่าเป็นเรื่องงามยามดีก็คือการพบปะกันระหว่างสองผู้นำสองประเทศ
ก็คือผู้นำของสหรัฐประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือคิมจองอึนนะคะ
วันนี้ทั่วโลกจับตาไปที่เกาะเซ็นโทซ่าของสิงคโปร์
ทั่วโลกนี้ใช้คำว่าปลื้มปริ่มเลยล่ะ
อยากจะรู้ว่าผลมันออกมาเป็นแบบไหนแต่ สรุปก็คือ ค่ะ
หนึ่งแหละไม่ยืดเยอะเป็นถึงวันพรุ่งนี้แต่ว่าสรุปแล้วจริงว่าจะมีการปลดอาวุธนิวเคลียร์ออกจากเกาหลีเหนือ

คือก่อนหน้านี้วันนี้แหละค่ะก็มีการคุยกันตามลำพังนะ
ต่อหนึ่งระหว่างผู้นำสองชาติ แล้วก็สักพักหนึ่งโดนัลด์ทรัมป์
เมื่อสักประมาณบ่ายสามที่ผ่านมาโดนัลด์ทรัมป์คือแถลงผลการประชุมด้วย
ไปติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณอรัชพรชลาดลผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
พร้อมที่จะรายงานสดมาจากสิงคโปร์เชิญค่ะ
เชิญค่ะ ชุมครั้งประวัติศาสตร์ระหว่างประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาและผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือได้เสร็จสิ้นลงแล้วตามกำหนดการที่วางเอาไว้
แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีกระแสข่าวว่าการเจรจาครั้งนี้อาจจะยืดเยื้อไปจนถึงวันพรุ่งนี้
โดยเมื่อประมาณหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาได้ออกมาแถลงผลสรุปของการประชุมอย่างเป็นทางการ
พร้อมให้สัมภาษณ์และตอบคำถามของผู้สื่อข่าว
ซึ่งประธานาธิบดีทรัมป์ได้เล่าถึงรายละเอียดในการพูดคุยกันบนโต๊ะเจรจาว่า
ที่ผ่านมาในอดีต การปลดอาวุธนิวเคลียร์อย่างสมบูรณ์แบบนั้นไม่ใช่กระบวนการที่สามารถจะทำให้เสร็จได้ภายในระยะเวลาอันสั้น
ตรงกันข้ามประธานาธิบดีทรัมป์ได้เน้นย้ำว่ากระบวนการต่างๆนั้นใช้เวลานานมาก
แต่การลงนามข้อตกลงร่วมกันในการยินยอมปลดอาวุธนี้ก็เรียกได้ว่าสามารถเข้าสู่บทสรุปของเรื่องนี้ได้ทันที
เพราะการลงนามในครั้งนี้คือคำมั่นของเกาหลีเหนือที่ว่าจะไม่ใช้หรือพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์อีก
มีผู้สื่อข่าวถามถึงความแตกต่างในการทำสัญญากับเกาหลีเหนือครั้งนี้กับในอดีต ที่หลายครั้งเกาหลีเหนือเองไม่สามารถทำตามสัญญาได้ตลอดรอดฝั่ง
ทรัมป์ตอบชัดเจนว่าความแตกต่างก็คือตัวเขาในฐานะประธานาธิบดีและคณะทำงานที่แตกต่างจากในอดีต
โดยทรัมป์ยังระบุด้วยว่าการเจรจานี้ควรเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว แต่ก็ไม่อยากที่จะกล่าวหาหรือพาดพิงประธานาธิบดีคนก่อนๆของสหรัฐเท่าไหร่นัก
ด้วยว่าจะไม่มีพฤติกรรมการยั่วยุระหว่างสองประเทศเกิดขึ้นอีก
นอกเหนือจากประเด็นการปลดอาวุธนิวเคลียร์แล้ว
สองผู้นำยังได้มีการหยิบยกประเด็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนในเกาหลีเหนือมาพูดคุยด้วย
โดยทรัมป์บอกว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากและเป็นประเด็นอ่อนไหว
แต่ทรัมป์และคิมได้ตกลงกันไว้ว่าจะร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหานี้ด้วยเช่นกัน
โดยการเจรจาในช่วงบ่ายวันนี้หลังทั้งสองผู้นำได้พักรับประทานอาหารกลางวันกันเสร็จสิ้นแล้ว
ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการตั้งโต๊ะสำหรับการลงนามเซ็นสัญญาความตกลงร่วมกันระหว่างนายโดนัลด์ทรัมป์และนายคิมจองอึน
โดยทั้งสองมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มและได้ให้สัมภาษณ์พูดคุยกับผู้สื่อข่าวเล็กน้อย
เมื่อเวลาบ่ายโมงสี่สิบเอ็ดนาทีตามเวลาท้องถิ่น
สองผู้นำได้จับมือกันพร้อมตรวจปลายการลงนามในสัญญาความตกลงร่วมกัน
ท่ามกลางเสียงกดชัตเตอร์ของผู้สื่อข่าวที่อยู่ภายในห้องลงนาม
และเสียงปรบมือของผู้สื่อข่าวที่ติดตามผ่านทางหน้าจอโทรทัศน์อยู่ภายในศูนย์สื่อ
ซึ่งในสัญญาความตกลงร่วมกันนั้น มีข้อตกลงสำคัญอยู่ทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกัน
ข้อแรก สหรัฐและเกาหลีเหนือตกลงที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างประเทศใหม่
สันติภาพและความเจริญรุ่งเรืองตามความต้องการของประชาชนของทั้งสองประเทศ
ข้อที่สอง ทั้งสองประเทศจะร่วมมือกันสร้างสันติภาพที่มั่นคงและยั่งยืนภายในคาบสมุทรเกาหลี
ข้อที่ สาม เกาหลีเหนือได้ให้คำมั่นว่าจะปลดอาวุธนิวเคลียร์ในคาบสมุทรเกาหลีอย่างสมบูรณ์แบบ
สืบเนื่องจากการแถลงอย่างเป็นทางการในการพบกันของสองผู้นำเกาหลีที่พันมุนจอมในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา
และข้อสุดท้าย สหรัฐและเกาหลีเหนือจะร่วมมือกันในการส่งตัวเชลยสงครามที่เหลืออยู่กลับประเทศ
รวมถึงร่างของเฉลยสงครามด้วย หากร่างนั้นมีการระบุตัวตนที่ชัดเจนแล้ว ก็จะดำเนินการส่งกลับในทันที
ประธานาธิบดีทรัมป์ยังได้กล่าวถึงการประชุมครั้งนี้ว่า เป็นความสำเร็จมากกว่าที่ทุกคนคาดการณ์และคาดหวังเอาไว้
สหรัฐและเกาหลีเหนือมีสายสัมพันธ์ที่พิเศษต่อกัน และจะร่วมกันแก้ไขปัญหาใหญ่ๆ ปัญหาที่อันตรายของโลกใบนี้
โดยเกาหลีเหนือจะเริ่มกระบวนการปลดอาวุธนิวเคลียร์อย่างรวดเร็ว และทุกคนจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของคิมจองอึน
ในขณะที่ผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือก็ได้ให้สัมภาษณ์เพียงสั้นว่า
การประชุมครั้งนี้ถือเป็นครั้งประวัติศาสตร์
สิ่งที่ผ่านไปแล้วในอดีตก็ขอให้ผ่านไป
และโลกจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่
ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกาและเกาหลีเหนือ
ถูกอธิบายผ่านภาพการยั่วยุทางสงคราม
ข่มขู่และอาวุธนิวเคลียร์มาโดยตลอด
แต่หลังจากวันนี้เป็นต้นไปเชื่อว่าเราน่าจะได้เห็นความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ
รูปแบบที่ต่างออกไปเป็นรูปแบบที่เป็นมิตรภาพ
มีความสุขและมีความสันติภาพได้อย่างยั่งยืนมากขึ้น
และเชื่อว่าหลังจากนี้นี่น่าจะเป็นก้าวแรกที่จะนำไปสู่
หนทางของสันติภาพที่มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนด้วยค่ะ
กฤษดาวินถ่ายภาพ อรัชพรชลาดล รายงานสดจากสิงคโปร์ค่ะ
ขอบคุณคุณอรัชพรแล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
เกาะติดบรรยากาศเป็นภาพประวัติศาสตร์
ซึ่งปฏิทินโลกต้องจารึกเอาไว้เลยนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าทรัมป์ก็ทวิตข้อความเหมือนกันนะครับ
บอกว่านี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของสนที่สัญญาเท่านั้น
หลังจากนี้จะมีอีกหลายส่วนที่สัญญาตามมาค่ะ